ตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีกลุ่มที่ไปเที่ยวกัน
พี่น้ำแข็งคุณผู้ชมไปเที่ยวเสร็จจริงมีเรื่องกันมาก่อนแล้วนะ
ตบตีตบตีทะเลาะกันหาว่าเฮ้ยอีกฝ่ายนึงอะ
มาเต้นยั่วผัวกูทำไม บอกแบบนี้ฮะ โอ้ ค่ะ
ไปที่โรงพักไปแจ้งความปรากฏเจอหน้ากันของขึ้นซัดกันต่อครับ
นัวไหมล่ะคุณผู้ชมฮะ ซัดกันหน้าสอนอนั่นแหละฮะ อืม ค่ะ
นี่ขนาดต่อหน้าตำรวจนะตำรวจก็อยู่แถวนั้นแหละทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายสองกลุ่มเนี้ย
โอ้โหวางมวยกันแบบไม่กลัวคนแถวนั้นเลยเหตุเกิดช่วงตีสองที่ผ่านมาคือ
ต้นเหตุเนี่ย ทั้งสองกลุ่มเนี่ยกว่าสิบคนเลยนะคุณผู้ชม
ไปเที่ยวดื่มกินกันที่ร้านปอกุ้งเผาสาขาหลักสี่บางเขนครับ
ตั้งแต่ที่ร้านนั้นก็มีเรื่องกันมาแล้วจากนั้นทั้งสองฝ่าย
ไปแจ้งความที่สอนอบางเขนแต่พอมาถึงโรงพัก
แม่คุยกันไม่รู้เรื่องครับอารมณ์ยังขึ้นอยู่
ยังไม่ส่างกันด้วยก็เลยมีปากเสียงกันอีก
ตบตีกันอีกรอบหนึ่งชุลมุนวุ่นวายกันไป
ไปถามหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มที่ทะเลาะกัน
ชื่อคุณวารีก็แล้วกันคุณวารีนะบอก
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้เธอกับเพื่อนหญิงและเพื่อนผู้ชาย
รวมแล้ว สี่ห้า คนไปเที่ยวร้านปอกุ้งเผา
แล้วร้านเนี่ยโอ้มีวงเล่นสดด้วยพี่น้ำแข็ง
โปเตโต้ครับรักแท้ดูแลไม่ได้ฮะเออ
เธอแล้วก็เพื่อนลุกขึ้นยืนเต้นกันสนุกสนานจากนั้น
ระหว่างที่เดินไปเข้าห้องน้ำครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะสักยี่สิบห้า สามสิบปี
รูปร่างอวบผมยาวสีทองแต่งตัวใส่ชุดสีแดงเดินเข้ามา
จู่เอามือจิกกระชากผมแล้วก็เหวี่ยงเธอลงกับพื้นเลย
เธอก็บาดเจ็บครับมีรอยช้ำบริเวณใบหน้าและหญิงคนนั้นเนี่ยนะ
ที่มาหาเรื่องเนี่ยมาพูดว่ามึงมาเต้นกับผัวกูทำไม อ่า
เธองงอะสิรู้จักก็ไม่รู้จักเออ
จู่มาจิกหัวแบบนี้มาด่าด้วยจากนั้นพอเพื่อนเธอทราบเรื่อง
เอาล่ะสิยอมไม่ได้ครับเกิดการโต้เถียงกันเสียงดังเลย
กาดของร้านต้องเข้ามาห้ามทับมาระงับเหตุแล้วก็ให้กลุ่มพวกตนและคู่กรณีเนี่ย
ออกไปนอกร้านก่อนไปเคลียร์กันก่อนแต่เคลียร์ไม่ลงตัว
ตนกับเพื่อนก็เลยเดินทางมาที่สอนอบางเขนครับ
มาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ให้เธอและคู่กรณีไปคุยเจรจากันก่อน ระหว่างที่เคลียร์กัน
กลุ่มเพื่อนเธอและคู่กรณีมันมันเคลียร์ไม่ได้อะ
มันยังโมโหกันอยู่ก็เลยทะเลาะแบบที่เห็นเมื่อสักครู่เลยครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งตัวผู้ร่วมก่อเหตุทั้งสองฝ่าย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ค่อยแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปจะเห็นว่ามีบางคนเนี่ยโอ้หน้าตายังมึนอยู่เลยพี่น้ำแข็ง